วัดป่าสัทธารวมค่ะก็จะมีการทำบุญครั้งใหญ่นะคะ
อุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่เสียชีวิตในจุดนี้
ที่วัดป่าสัทธารวมมีผู้เสียชีวิตจากเหตุกราดยิงในครั้งนี้เก้ารายด้วยกัน
พระศรีธรรมวงศาจารย์เจ้าอาวาสวัดป่าสัทธารวมบอกว่าทางวัด
ก็จะมีการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้บริสุทธิ์ที่ตกเป็นเหยื่อ
เช้าวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ค่ะจะวางผ้าบางสุกุล
แล้วก็จะมีการทำบุญใหญ่ที่สาระอเนกประสงค์ในวัดนะคะ
ทางวัดจัดสร้างแท่นพระขึ้นมาเป็นพิเศษสำหรับวางผ้าบังสกุลนะคะ
ทางเจ้าอาวาสบอกว่าที่สร้างขึ้นมาไม่ได้จะสร้างเป็นอนุสร
เพียงแต่ว่าอยากจะให้ญาติของผู้เสียชีวิตได้มาทำบุญที่นี่
หลังจากทำพิธีเสร็จญาติก็นำดอกไม้พวงมาลัยวางไว้ที่แท่นดังกล่าวได้
แท่นพระใกล้เสร็จแล้วค่ะก็จะเสร็จก่อนงานทำบุญใหญ่ที่จะจัดขึ้นในวันอาทิตย์นะคะ
ทีมข่าวก็เลยจำลองให้ดูนะคะว่าถ้าสร้างแท่นพระเสร็จจากแบบของช่างที่ทางวัดบอกมานะคะ
ลักษณะจะเป็นประมาณนี้ด้านบนสุดจะมีพระพุทธรูปหนึ่งองค์ความยาวหน้าตักประมาณเก้านิ้ว
ถัดมาก็จะมีเนี่ยค่ะมีการสลักชื่อของผู้เสียชีวิตทั้งเก้าท่านเอาไว้ด้านล่าง
แล้วก็จะมีที่วางดอกไม้ทูบเทียน
ส่วนพระพุทธรูปที่จะนำไปประดิษฐานก็จะอัญเชิญจากที่มีอยู่ในวัดนะคะ
แต่ยังไม่ได้ข้อมูลมาว่าจะเป็นพระพุทธรูปองค์ไหน
แต่ลักษณะของแท่นพระจะเป็นแบบนี้ค่ะ
มีชื่อของผู้เสียชีวิตเก้าท่าน
ซึ่งเป็นผู้สูญเสียแล้วก็เป็นเหยื่อเป็นผู้บริสุทธิ์ซึ่งเราก็เสียใจ
เราก็จึงว่าอย่างน้อยใครเอาดอกไม้มาวางเป็นการส่วนตัวก็มีแท่นมาวาง
พอแล้วก็คือทำตรงนี้ก็จบเลยไม่มีอะไรอย่างอื่น
ทำเพื่อว่าระลึกถึงเหตุการณ์ที่น่าสลดใจสะเทือนใจ
ดีกว่าไปวางกับดินกับทราย
แต่ว่าเราไม่ได้บอกว่าอนุสรอนุสาวรี

ไม่มีใครเป็นอนุสรณ์ที่จะมาความเสียอกเสียใจไม่มี
แต่ว่ามาแล้วอย่างน้อยได้เห็นพระได้เห็นทำคำสั่งสอนให้ชื่อว่าแท่นพระ
แต่จะไม่เรียกว่าอนุสรไม่มีอนุสาวรีย์ใคร
ก็ลักษณะเป็นแท่นวางเพื่อไว้แสดงความอาลัยความระลึกถึง

ก็วันนี้ก็มีการเตรียมสถานที่กันแล้วนะคะ
มีทหารมีประชาชนมาติดต่อขอจัดตั้งโรงทานสามสิบกว่าราย

ก็รวบรวมกันเพื่อที่จะทำบุญใหญ่ที่วัดป่าสัทธารวมแห่งนี้ค่ะ
รู้สึกเสียใจค่ะเพราะว่าไม่เคยมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น
ที่โคราชรู้สึกว่า ช่วงนี้ไปไหนมาไหนมันก็เงียบอะค่ะ
รู้สึกว่าก็ยังทำใจไม่ได้ค่ะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ถามว่าหดหัวใจมันมันหดหัวใจอยู่แล้วค่ะในในฐานะที่เป็นคนโคราชแล้วก็
ก็เห็นใจกับครอบครัวผู้สูญเสียค่ะก็รู้สึกว่า เสียใจแล้วก็ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ
ซึ่งในวันนี้ก็มีญาติและเพื่อนของผู้ที่เสียชีวิตภายในจุดนี้นะคะ
สังขทานอุทิศส่วนกุศลให้เพื่อนค่ะ ครับ
มาทำบุญให้กับเพื่อนร่วมงานค่ะที่เสียชีวิตจากจากเหตุการณ์กราดยิงนะคะเป็นเภสัชกรหญิงค่ะนริศราโชติกลางก็ทำงานร่วมกันมานานแล้วอะค่ะ เป็นทำงานในโรงพยาบาลเดียวกัน
พี่เป็ดเหรอคะก็ ยิ้มแย้มนะคะทักทายแล้วก็นิสัยดีอัธยาศัยดีค่ะเป็นที่รักของผู้ร่วมงานแล้วก็น้องๆในโรงพยาบาล
มันยังไวไปเนอะแล้วมันก็ยังแบบทำใจไม่ได้ค่ะมันหดหู เป็นคนใกล้ตัวแล้วก็ มันใกล้ใกล้ ใกล้เราแค่นี้เองค่ะ